ต้องดูความเคลื่อนไหวของคนนี้กันต่อนะครับ
ทนายความของทนายความเดชานะฮะ
ไปแจ้งความดำเนินคดีนายอัจฉริยะ
ที่ไปออกรายการดังเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
และมีการโต้เถียงพาดพิงกัน
นางสาวอำนวยพรมณีวันทนายความผู้รับมอบอำนาจจาก
นายเดชากิติวิทยานันต์อายุห้าสิบเก้าปี

ไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสพพระนครศรีอยุธยา

และนำหลักฐานเอกสารมาประกอบการแจ้งความด้วย
นางสาวอำนวยพรระบุว่าการแจ้งความครั้งนี้เป็นผลมาจากที่นายอัจฉริยะ

แล้วไปพูดคุยเรื่องคดีการเสียชีวิตคุณแตงโม
และมีการกล่าวพาดพิงถึงลูกความของเขา
ลูกความของเธอทำให้ผู้อื่นเข้าใจว่า
ลูกความของเธอก็คือทนายเดชาไม่เหมาะสม
หรือทำผิดจัญญบันวิชาชีพ
จากหลักฐานการกระทำลักษณะนี้
อาจเข้าข่ายเป็นการหมินประมาทโดยการโฆษณา

น้องแตงโมออกมา มีคำพูดไหนคะที่เป็นคำ
ลืมนะคุณไปแย่งคดีกฤษณะและกฤษณะเป็นทนายความนะครับคุณเป็นแค่คนมาแย่งคดีกฤษณะไปทำนะครับคุณไปแย่งนะได้ไงโดยมารยาทเขา
ไม่ทำกันหรอกในวงการทนาย อันนี้ค่ะคำว่าแย่งน่ะมันก็อยู่ในข้อบังคับของสภาทนายความอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีพรบเกี่ยวกับเรื่องที่สภาทนายความมีบทลงโทษชัดเจนว่าต้องถูกถอดชื่อลบชื่อออกจากทนายความเลยค่ะมันเป็นความผิดที่ร้ายแรงคนที่พูดนะคะคือบอกว่า
โดนคดีหมินประมาทก่อนหน้านี้นะครับ
คุณผู้ชมครับสารอาญาตลิ่งชัน

การรอการลงโทษเอาละอันนี้เป็นคดีใหม่นะ
อัจฉริยะมาแล้วครับทีมอัจฉริยะคือใคร
สสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์ครับโพสต์เฟซบุ๊ก
ถ้าพี่อัจฉริยะโดนใครก็ตามฟ้องร้องเกี่ยวกับการต่อสู้
เพื่อคุณแตงโมผมพร้อมใช้ตำแหน่งผู้แทนรัศดร
ที่ประชาชนมอบให้ผมประกันตัวให้ทุกคดีครับ
คดีของคุณแตงโมถ้าเราตามกันมาก็จะเห็นว่า
มีคดีข้างเคียงเกิดขึ้นหลายคดีทีเดียวแล้ว
ล่าสุดนี้เราก็ได้เห็นทนายของทนายแล้วนะคะ